ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้
ล่าสุดนะครับเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
หลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมเราจึงเชิญแต่ทีมจากตะวันออกกลางมาแข่งขัน
ไปลองฟังความคิดเห็นจากโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง

เราเชิญอารับเราจะได้เรียนรู้สไตล์
เพราะว่าในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก

ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สไตล์เนี่ยมันก็เหมือนกับ
เราได้เห็นแท็กติกวิธีการเล่น
แล้วก็อินดีด้วนทักษะของผู้เล่น

ฉะนั้นวันนี้แน่นอนบางทีมอาจจะไม่ใช้ชุดใหญ่

เราก็เหมือนกับรู้เขารู้เรา

เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลของคู่ต่อสู้ด้วย